รื่องของความอยากสวยเป็น เหตุ อุ๊ย

แต่ระวังค่ะสาวคนไหนหรือท่านใดบอกว่าอยากไปสักคิ้ว
เดี๋ยวคุณอาจจะได้คิ้วข้างนึงแต่มีสองหาง
นะคะหลายคนที่เคยไปสักคิ้วเชื่อว่าดิฉันน่ะ

ถ้าคุณมีคิ้วเดิมแล้วคุณอยากไปแก้
ถ้าคุณจะไปทำใหม่จะไปแก้เขาจะต้องรบรอยเดิมให้ก่อนถูกไหม

เพื่อที่จะทำการศักดิ์แบบใหม่ลงไปให้คุณ
ลายใหม่หรือจะเอายกขึ้นสูงจะยังไงก็ได้

อันนี้เหมือนของเก่าไม่ได้ลบไงเชอรี่

หมายถึงว่าของเก่านี่คือเป็นของเก่าที่เขาศักดิ์เอาไว้แล้ว

เรื่องราวนี้นะคะถูกเปิดเผยค่ะนะคะ
ลูกสาวชื่อว่าคุณณัฐการอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
คุณนัฐกาลเนี่ยมีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เล่าว่าแม่อยากจะแก้ทรงคิ้วใหม่
เอาจริงแม่เคยไปสักคิ้วมาก่อนหน้านี้เมื่อสิบปีย้อนกลับไป
แล้วแม่รู้สึกว่าเออลูกเอ้ยหางคิ้วมันตก
แม่ขอไปแก้หน่อยได้ไหมรู้สึกไม่สบายใจมันไม่ค่อยสวย
แล้วแม่ก็เลยกลับไปถามร้านซึ่งเป็นร้านเดิมที่เคยสักให้แม่เมื่อสิบปีที่แล้วว่า
แก้ให้ได้ไหมคิ้วมันตกร้านก็บอกทำได้
ปรากฏแม่ไปทำมาจริงๆแล้วกลายเป็นเหมือนสักทับไปเลยแล้วมันยังมีร่องรอยของเดิมอยู่
สุดท้ายมันเลยมีลักษณะที่ออกมาแบบนี้เนี่ยเนี่ยเหมือนคิ้วสองหางสองข้าง
ขวัญมันไม่ใช่แค่สองหางนะหัวคิ้วมันก็มีสองอันนะดูสิ
นี่จะบอกว่าคิ้วเขามาเหมือนแบบว่ามันมันตรงไปแล้วมันก็หนาไปด้วยไม่ได้แบบโค้งเป็นทรงเป็นรูปให้มันแบบพริ้วไหวสวยงาม
เหมือนทับรอยเก่าแต่รอยเก่ามันยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลัง
เพราะนั่นได้เอาอย่างนี้ฟังลูกสาวหน่อยว่ายังไงคะเนี่ย ก็เลยโมโหแบบโมโหสั้นเลยอะเพราะว่ามันใช้ชีวิตลำบากนะ ใช่คนไม่ห่างคิ้วสองคิ้วอะใช้ชีวิตลำบากคนอยากสวยอะแต่มันแบบไม่ได้สวย คนกลายเป็นสี่คิ้วใช่ไหม อ้าวแล้ว
ร้านเขาไม่ว่าร้านเขาสักเสร็จเขาว่ายังไงบ้างอะ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่ก็เดินออกมาเฉยๆเงียบๆแล้วก็คือเราเป็นคนโทรโทรหาเขาเอาแม่เขาไม่รู้ว่าแก้คือยังไงเป็นยังไงแก้คือยังไง อ่าอ่าอ่า
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะพอมันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้คือตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเขามีการไปเจรจาพูดคุยกับเอ่อร้านเดิมหรือไม่อย่างไรแต่
แต่คุณสองคนและคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงคุณป้าแล้วนะคะเพราะมีคนอาสาแก้ไขปัญหานี้ให้คุณป้าค่ะ
เป็นเจ้าของร้านสักคิ้วชื่อว่าคุณจันจีราบอกว่าโอ้เห็นโพสต์นี้แล้วเห็นใจคุณป้าเลย
อยากมาช่วยแก้ไขให้สงสารเข้าใจความรู้สึกของคนที่อยากจะสวยค่ะแล้วเจ้าของร้านคุณพี่ท่านนี้นะ
นี่พี่จันจิราบอกว่าก่อนหน้านี้มีลูกค้าหลายคนมาที่ร้านแล้วบอกให้แก้ไขคิ้วให้ตลอด
เธอเนี่ย สักคิ้ว มานาน เธอบอกว่า เคส แบบนี้ให้รีบ แก้ไข แล้วมัน ก็ยังอยู่ใน ลักษณะที่ แก้ไข ได้ ก็ เล่น เฟซใช่ ไหมเออ เล่นเฟซก็เลยเห็นภาพนี้ พอเห็นภาพนี้ก็เลยบอกก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เลยไปคอม เม
เอาเป็นว่าหลายคนเขาบอกว่าการสักคิ้วใช่ไหมเชอรี่สาว

ใช่มันมันเป็นโงเห้งของหน้า แล้วคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้าด้วย ถูกต้อง
แล้วหมายถึงว่าถ้าเกิดเราจะไปลบคิ้วเดิมเนี่ยเหมือนเหมือนการลบรอยสักใช่ไหม
ใช่นี่มีคนหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์นี้มาคุณมิ้นท์อรัชพร
คุณมิ้นรัชพรเคยไปสักคิ้วมาแล้วก่อนที่เธอจะไปแก้คิ้วใหม่นี่นะเธอต้องไปลบรอยสักเดิมออกก่อน

มันลบได้เพราะว่าที่ร้านเขาก็จะทำให้คุณเลยครบถ้วน
อย่างในกรณีนี้ไอ้คิ้วใหม่มันทับไปแล้วเนี่ยคือลบแค่รอยเก่าที่มันเกินมาหรือว่าต้องลบทั้งหมดแล้วทำใหม่
ฉันคิดว่าควรจะลบใหม่ทั้งหมด

เพราะว่าถ้าเขาไม่พอใจจริงมันลบได้ไง

ทางร้านอาจจะมีการออกแบบทรงคิ้วให้ใหม่ก็ได้ อ๋อ